ฝุ่นพิษโอ้โหคุณผู้ชมมันหนักหน่วงมากค่ะลายล่าสุดเลยค่ะพี่เมฆวินัยไกรบุตร
ทำเอาโซเชียลฮือฮาค่ะเพราะว่าพี่เมฆโพสต์ภาพนี้คุณผู้ชม
โอ้โหเรือนขวัญคือเอาพูดตรงภาษาชาวบ้านคือสยดสยองมากค่ะ

มันกลับมาเป็นอีกแล้วค่ะนะคะจากเดิมที่ป่วยเพราะโรคตุ่มน้ำพองเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ปิดก่อนนะคะเป็นข่าวใหญ่มากเลยค่ะพอโดนฝุ่นเข้าไปอีกผลปรากฏว่าเป็นไปตามภาพเลยค่ะคุณผู้ชม
ขออภัยด้วยถ้าใครทานข้าวเย็นอยู่นะคะอาการกำเริบหนักอีกแล้วนะคะลามไปทั้งตัวเลยค่ะ
พี่เมฆบอกเลยนะคะว่าเจ็บแต่ครอบครัวและคนรอบข้างก็ให้อดทนแล้วก็ลองสู้อีกสักตั้งนะคะ
ซึ่งการรักษาอาจารย์หมอให้ไปกินสเตอรอยด์วันละสามเม็ดค่ะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นไม่เจ็บ
แต่พี่เมฆบอกนะคะว่าอยากจะสู้ด้วยตัวเองก่อนไม่อยากจะกินยาเพิ่มนะคะ
ซึ่งล่าสุดเลยค่ะพี่เมฆวินัยก็ได้ส่งคลิปนะคะอัปเดตอาการพร้อมกับพูดคุยนะคะ
ฝากมาบอกถึงแฟนบันเทิงไทยรัฐสดร้อนเลยไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
มันขึ้นหน้าฮะ ขึ้นหน้าขึ้นหัว แล้วก็ขึ้นลำตัว เละหมดเลย
ลองดูครับไม่อยากกินสเตอรอยเยอะ

สู้ขอบคุณแฟนๆรายการนะครับ
คือตอนนี้พี่เมฆยังอยู่ที่บ้านอยู่นะคะ

คือเอาจริงพี่เมฆไม่ต้องดื้อหรอกนะ

ถ้าดูอยู่ก็ขอให้หายไวแล้วกัน
แล้วก็ฝุ่นพิษก็หลบได้ก็หลบไปเนาะ